บอกว่ามันเป็นข่าวดีของเกษตรกร
เพราะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเกษตรกรเขาได้เฮ
เนื่องจากว่าผักสลัดที่เขาปลูกไว้
มันโตสวยแล้วก็ราคาดีค่ะ
เฮ้ย สวยจริง

มันจะได้เป็นแบบบุฟเฟ่ไปเลย
ดูน่ากินดูเขียวดูกรอบนะคุณ
ผักเขาสวยจริงเขียวชะอุ่มทั่ว
แปลงปลูกโรงเรือนเขาเลยอะ
จริงต้องบอกว่าผักสลัดที่มันโตสวยได้แบบนี้
เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือสภาพอากาศด้วย
อากาศหนาวเย็นบวกกับว่าเจ้าของก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ที่นี่คือโรงปลูกผักของคุณสุนันสวภา
เกษตรกรปลูกผักสลัดบ้านหินดาดตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ครับ

เขามีการแบ่งพื้นที่เพาะปลูกผักสลัดไว้สองงาน
ซึ่งจะปลูกผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์อย่างเช่น

ลงไปหลายคอร์สแล้วแต่ก็ไม่เคยได้กลับมาเลย

คนนิยมทานด้วยผักค้อนนี่จะกรอบมาก

แล้วเวลาแบบว่าทานกับน้ำสลัด
มันเข้ากันอะคุณ
คือเขาจะใช้ระยะเวลาปลูกสั้นด้วยสำหรับผักต่างนะคะสี่สิบห้าวัน
วันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเขาจะปลูกแบบหมุนเวียน
แล้วในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผักมันโตดีมันงามเอาง่ายมันงอกงาม
ผลผลิตมันสวยงามแล้วมันเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ก็ต้องยอมรับว่าคนหันมาใส่ใจบริโภคผักปลอดสารพิษอะไรต่างนี้มากขึ้น
ก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่าช่วงอื่นด้วยในช่วงหน้าหนาว
ด้วยผักมันกรอบมันสวยคนเห็นเราเดินที่ตลาดเราเห็นเราก็อยากกิน
เพราะมันสวยถูกไหมคะ ราคาขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใช่ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ารายได้จากการปลูกผักสลัดในแต่ละชุดเนี่ยนะ
ที่เขาปลูกหมุนเวียนไปสี่สิบห้าวันเขาเวียนเวียนไปอย่างนี้นะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น บาท
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวเลยนะ
แล้วก็ปลูกต่ออีกสี่สิบห้าวันก็ได้

ก็ถือว่าสร้างรายได้อย่างดีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าช่วงนี้บางคนเดี๋ยวนี้กระเช้าที่เขาไปมอบให้เป็นกระเช้าผักสลัดอย่างเงี้ย เออจริง

ไอเดียดีเหมือนกันก็เลยทำให้ยอดขายดี
ผักก็สวยขายได้ดีด้วย
แล้ววันนี้เราถามไงว่าคุณชอบทานผักอะไร

ใครชอบทานผักสลัดแบบนี้ก็ส่งมาได้

แล้วบอกด้วยว่าทำไมถึงชอบรายการตลอดข่าวของเรานะครับ
สองคำถามสองคำตอบเดี๋ยวมาลุ้นกันใครเป็นผู้โชคดี